ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่อุบลราชธานี
เป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์เหมือนกัน

แล้วเป็นชายกับชายอืมแล้วก็ผู้หญิงครับ
เรื่องราวก็คือว่าผู้ชายสองคนเนี่ยเขาคบกัน
คนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดอีกคนอายุสิบแปด
ก็คบกันอยู่ดีฝ่ายที่อายุมากกว่าเขาทำงานแล้วใช่ไหมคะ
แล้วปรากฏว่าฝ่ายคู่ขาที่อายุสิบแปดปี

คือฝ่ายอายุเยอะกว่าเนี่ยเอาง่ายคือเปย์เด็กอะถูกไหม ถูก
เขาก็แค้นจะบุกไปเคลียร์เรื่องราวปัญหาหัวใจสุดท้าย

ยิงเข้าขมับคู่ขาจนเสียชีวิตเลยนะคะ
อุบลราชธานีนำกำลังไปควบคุมตัว
นายวีรพงศ์สูงสุดอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาที่ใช้ปืนยิงนายนัทธวุฒิคูณสว่าง
หรือว่าเป๊กวัยสิบแปดปีจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในตำบลปะอาวอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
หลังก่อเหตุเขาก็หนีไปซ่อนตัวในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสเกต
เนี่ยจังหวะที่ตำรวจไปควบคุมตัว
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยนะว่าเสียใจยังร้องไห้อยู่เลยอะค่ะ
นายวิรพงศ์รับสารภาพบอกว่าเขาคบกับนายนัทธวุฒิมาสองปี
ส่งเงินให้ใช้ตลอดเลยลงทุนทำธุรกิจให้หลายต่อหลายอย่าง
เปิดสถานบริการให้บริการรถแห่
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ่อตกกุ้งในตัวเมืองอุบลราชธานี
เปิดให้กับเด็กที่คบกันอยู่ด้วยนะ
ใช่เขาเป็นแฟนกันอะใช่ไง
ก็คุณดูธุรกิจแต่ละอย่างสิสองปีเปิดนู่นเปิดนี่ให้เยอะเลย
แล้วปรากฏว่าเมษายนที่ผ่านมาเริ่มสังเกตเห็น
ทำไมเรียกว่าแฟนแล้วกันนะเขาคบกันอะเนาะ
แฟนแปลกไปนายนัทธวุฒิเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยนไป
อยู่ใช้เงินเยอะมากจากที่ปกติก็ใช้ประมาณนึง

ทองคำที่เคยซื้อให้เก็บก็เอาไปขายจนหมด
มันแปลกมากมันผิดปกติ เออขายทำไม
นั่นน่ะสิล่าสุดวันจันทร์ที่ผ่านมา
ถูกนายนัทธวุฒิบล็อกเฟซบุ๊กแล้วติดต่อไม่ได้อะคุณ ครับ
คือคนคบกันอยู่นะยังไม่ได้เลิกกันนะ
แล้วอยู่มาบล็อกเฟซบุ๊กแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย

ถูกปรากฏว่ามีเพื่อนไปเห็นนายนัทธวุฒิ
เห็นเฟซบุ๊คของนายนัทธวุฒิขึ้นสเตตัสในเฟซบุ๊คว่าไงรู้ไหม
กำลังคบหาอยู่กับตื๊ดแล้วก็เป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง
มันก็จะมีการโพสต์แล้วก็ขึ้นได้ว่าคบกันอยู่
เพื่อนไปเห็นแล้วเพื่อนเอามาบอกเขา

อยากได้รถผมก็ให้ พอให้แล้วผมก็เห็นอยู่ว่าขาย ขายเอาไป จนเจือนั่นจนเจือนี่ คือ หักหลังทั้งความรักที่ให้แล้วเงิน หักหลังความรัก
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมภาพนี้สะเทือนใจคนหลายหลายคนเลย
เพราะว่าเป็นแม่
แม่ของนายวิรพงศ์เดินทางมากับพ่อนะคะพอรู้ว่าลูกชายถูกจับก็เดินมาที่โรงพัก
ร้องไห้กอดกันอยู่บนโรงพักค่ะ
นายวิรพงศ์ก้มลงกราบขอขมาพ่อกับแม่เลยนะ
ขอโทษในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป
แม่เนี่ยเอาน้ำมนต์มาพรมให้ลูกกอดลูก
แล้วก็บอกลูกบอกว่า ตั้งสตินะปรับปรุงตัวใหม่นะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วค่ะ
และนายวิรพงศ์เองก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยด้วย
ก็ต้องไปปรับปรุงตัวในคุกก่อนนะก็คุณฆ่าคนตาย
จริงความรักมันแก้ไขได้ครับมีสตินิดนึงเนาะ
ฆ่าคนตายมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ